ให้ไปดูคลิปนี้นะคะในเพจดังอย่างเพจเฮียขับรถได้โพสต์เอาไว้นะคะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางวันแสกๆรถกระบะคันหนึ่งไปเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์
จักรยานยนต์ล้มแทนที่จะลงมาเคลียร์ลงมาคุยขับแบบทับรถจักรยานยนต์ไปเลยแล้วก็หนีไปเลยอะค่ะ
เนี่ยค่ะหนูอยู่ข้างหน้าปากซอย หน้าปากซอย ลงมา ลงมาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวดิลงมาดิเดี๋ยวผมลงไม่เอา เดี๋ยวผมลงมาเองนะ ผมลงเองครับ
โอ้โหเป็นภาพต่อเนื่องกันนะคะจากภาพนี้ค่ะ
ที่แบบกระบะขับทับรถจักรยานยนต์แล้วหนีไปเลย
แล้วก็ต่อเนื่องกับภาพเมื่อสักครู่ตำรวจไปสกัดจับได้
แล้วคนขับรถกระบะลงมาในสภาพที่แบบ

ต้องนำตัวไปที่สพรัฐนาธิเบสจังหวัดนทบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานซอยนนทบุรีห้าสิบสองนะคะ
คุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราติดต่อไปที่เจ้าของรถจักรยานยนต์
ที่ถูกเฉียวชนตามคลิปเป็นทหารนะคะยศพันเอกอายุหกสิบ
เขาขอไม่เปิดเผยชื่อนามสกุลนะคะแต่เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
หลังเกิดเหตุเขาก็มีอาการข้อมือขวาเคล็ดบวม
เพราะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ
ทางลัดใช้ประจำเดินทางไปหาแม่ย่านบางโพ
จังหวะนั้นมีรถกระบะก็รถกระบะตามคลิปเนี่ยนะคะ
สวนทางมาแล้วก็พุ่งชนรถจักรยานยนต์เขาเลย
ผู้ชายคนขับรถกระบะลงมาจากรถค่ะ
แล้วพูดจาไม่ดีใส่อาการคล้ายคนเมาด้วยนะคะ
แล้วก็เดินปรีมาต่อยตั้งสองครั้งแต่ต่อยไม่โดน
นายทหารคนนี้เขาเห็นท่าไม่ดี
ลุกขึ้นมาเอาโทรศัพท์มาโทรแจ้งตำรวจสพรัฐนาธิเบศ
จังหวะนั้นนะคะคนขับรถกระบะขึ้นรถเร่งเครื่อง
ทับรถเขาแล้วก็หนีไปเลยตามคลิปนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายก็ถูกตำรวจรวบตัวเอาไว้ได้ค่ะ
แต่ว่าเราหลบทางเขาก็ถอยรถพลิกอัพกลับไป

ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าผู้ชายคนนี้มาทำงานรับเหมาก่อสร้างในซอยใกล้เคียงนะครับ
แล้วก็เมาชอบสร้างความวุ่นวายเป็นประจำนะฮะ
พี่ผู้ชายที่เป็นทหารน่ะแกขับมาแล้วแกก็จะหลบ
แกแกจะหลบเข้าข้างอันนี้หลบไม่ได้เอ่อพี่
พี่ผู้ชายที่เขาขับกระบะน่ะเขาขึ้นเขาเข้ารถเลย
แล้วเขาขับชนพี่ผู้ชายนั่นเลยเขาชนเขาไม่สนใจเลยเหมือน
โอ้โหชนเหมือนชนหมาเลยชนอย่างจังเลย
จนแกกระเด็นอะพี่เลยต้องถอยพี่ยังขยับรถถอยมาเลย
ก็ออกมาแล้วก็เห็นแกไปต่อยตอนนั้นอยู่ด้วยได้ยินดังโครม
เอารถเข้าไปจอดในตรงนี้แล้วก็วิ่งออกมาดูว่ารถมันชนอะไรกันเนี้ย
พอทีหลังก็โอ้เห็นมาชกต่อยโครมใหญ่เลย

ไม่ได้พูดอะไรเลยเขาบอกว่าเขาไอ้คนนั้นบอกว่ามึงเก่งนักไอ้คนหมอ
นะมีคนมาพูดอย่างนี้ว่ากูไม่กลัวกูแบบว่ากูยิ่งใหญ่อะไรประมาณนี้เขาแบบว่าเขาโอ้โอ้อวดอะไรประมาณนี้
เป็นชาวชายภูมินะฮะตอนนี้เริ่มส่างเมาแล้วนะครับ
พอสั่งเมาแล้วบอกตำรวจว่าจำไม่ได้ว่าทำอะไรลงไป
ปฏิเสธหมดเลยนะครับ แต่คลิปหลักฐานมันชัดครับ ค่ะ
และพยานยืนยันว่าก่อนจะก่อเหตุเนี่ยนายนาราธิปไปกินเหล้ากับเพื่อนอยู่สามคน
แล้วก็ยืมรถกระบะเพื่อนออกมาบอกว่าจะขับไปซื้อกับแก้ม
แล้วก็ก่อเหตุตามคลิปนะครับถูกแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
ขณะมึนเมาสุราเฉียวชนรถผู้อื่นให้ได้รับความเสียหายหรือทำให้เสียทรัพย์นะฮะ